คุณผู้ชมครับมีชาวบ้านแถวนนทบุรีเนี่ยเห็นคุณยายคนหนึ่ง
เขาเรียกกันว่าคุณยายเทียมนะครับแกก็จะเดินไปเดินมาอยู่ตามถนน
หอบข้าวของพลุงพลัง เขาบอกว่าคุณยายเทียมเนี่ย
ความจริงแล้วเคยมีเงินมีทองค่ะ
แต่ว่าโดนโกงจนหมดเนื้อหมดตัวกลายมาเป็นคนเร่ร่อน
อาศัยนอนตามปั๊มน้ำมันครับ
มีคนไปเห็นแล้วก็ถ่ายคลิปคุณยายเทียมเอาไว้นะครับ
คือหลายคนบอกดูแล้วท่าทางไม่เหมือนคนเร่ร่อนทั่วไป
เหมือนกับคนที่มีความรู้
อาจจะเคยมีเงินมีทองมาก่อนหรือเปล่า
เนี่ยแกเดินตามถนนแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับหอบข้าวของพลุงพลังไปเรื่อยนะครับ
เหมือนคนเร่ร่อนแต่จะนอนอยู่ตามปั๊มน้ำมัน
คนที่โพสต์คลิปเอาไว้บอกว่าถ้าใครเจอคุณยาย เทียมยังไง ก็ ได้เท่ากับถุงหก
แบ่งข้าวแบ่งน้ำให้แกบ้างก็ได้
โดยปกติก็จะอยู่แถวสาราหน้าวัดสนามเหนือ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็พยายามไปตามหาคุณยายเทียมนะครับ
ตามพิกัดในเฟซบุ๊คที่เขาลงคลิปเอาไว้
แต่ไม่เจอนะที่สาราหน้าวัดสนามเหนือนะครับได้ข้อมูลว่าคุณยายเนี่ย
ใกล้ใกล้กับห้าแยกปากเกร็ดเราไปถึงก็เจอแต่เนี้ยฮะ
ไม่รู้ใช่ของแกหรือเปล่านะ แต่ถ้าตามสาราเนี่ยสาราวัดสนามเหนือ
มีคนเคยเจอแบบนี้วันนี้เราไปไม่เจอนะ
ดูที่ปั๊มที่แกจะไปนอนทุกคืนนะฮะไม่เจอตัวแต่ว่าเจอถุงกระสอบใส่ของที่วางอยู่ตรงนี้
แต่ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่านี่แหละของคุณยายเทียมนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าคุณยายเทียมก็จะมาก็นู่นอะค่ำอะค่ะนี่นะฮะ
เจ้าของร้านอาหารที่ปั๊มน้ำมันบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านมาได้ห้าเดือนเนี่ย
เห็นยายเทียมมานอนตรงนี้เป็นประจำนะครับ ก็จะคอยเอาข้าวเอาน้ำไปให้นะฮะ
หลังจากกินข้าวเสร็จ แกจะไปล้างจานที่ก๊อกน้ำของห้องน้ำของปั๊ม
แล้วเอาจานเอาชามเอาช้อนอะไรเนี่ยมาคืนที่ร้านให้เรียบร้อย
แล้วคุณยายเทียมก็อาบน้ำที่นี่ ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้
เคยถามคุณยายเทียมนะ ชาวชาวบ้านแถวนี้บอกเคยถาม แกบอกแกเป็นคนพระนครศรีอยุธยานะ แล้วก็ไม่
เคยไปทำร้ายใครอะไรยังไงไม่เคยดุด่าไม่เคยมีเรื่องมีปัญหากับใคร
ถามว่าแล้วทำไมมาอยู่แถวปั๊มแถวนี้มาเดินเร่ร่อนอยู่แถวนนทบุรี
เท่าที่ทราบข้อมูลเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
แกเคยบอกแกเคยโดนโกงจนหมดเนื้อหมดตัว
แต่มีบางช่วงเวลานะฮะที่คุณยายเทียมจะมีลักษณะคล้ายกับคุมตัวเองไม่ได้
จะพูดคนเดียวแล้วก็บ่นอะไรไปเรื่อยนี่นะ
แต่เชื่อว่าแกน่าจะมีความรู้หรือเคยมีเงินมีทองมาก่อนนะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลหรือว่ารับแกไป บำบัดรักษาหน่อย
ยายกินให้อิ่มนะยายอย่าทิ้งให้เลยนะอย่าให้เขามาว่าผม
เขาก็ทำทุกอย่างตามที่เขา พอเขากินเสร็จแล้วเขาล้างจาน
เขาล้างเอามาคืนให้เลย ล้างเรียบร้อย
เอาเขาไปเอาเขาเข้าโรงพยาบาลเช็คประสาท แล้วให้กินยามีโอกาสหายครับ
ผมดูแล้วเขายังมีสติ เขาจะขึ้นเวลา อารมณ์ร้อนเครียด
ส่วนเจ้าของคลิปนะครับคนที่โพสต์เรื่องราวของคุณยายเทียมนะฮะ
ก็คือคุณชิติพัฒน์นะครับเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างนี่ฮะ
ไปสอบถามข้อมูลทราบว่าเมื่อก่อนเนี่ยแกเคยมีคอนโดนะ
คอนโดอยู่แถวปากเกร็ดนี่แหละนนทบุรี
แล้วถูกเพื่อนหรือญาตินี่แหละโกงไปจนหมดตัว
ก็เลยเครียดเครียดแล้วก็กลายเป็นคนเร่ร่อนไปเลย
ออกมาเดินอยู่ตามถนนติวานนท์บางทีเดินจากปากเกร็ดไปถึงแคราย
บางวันก็ไปนอนอยู่ตามถนนนะหรือว่ามานอนตามสาราค่ำ
ค่ำก็จะไปนอนที่ปั๊มน้ำมัน
จะไปที่ไหนต่อ แกว่าแกโดนโกงครับ
คือผมเจอแกเมื่อวานครับแกนอนอยู่ที่ศาลา
ก็เลยถามแกแกก็เลยเล่าให้ฟังแต่ผมฟังไม่จบไงครับผม
แกซื้อคอนโด ที่หนึ่งแถวปากเกร็ดอะแล้วก็โดนโกงครับผม

น่าจะโดนญาตินะครับ ครับ
นี่พี่วินที่เคยคุยกับแกนะ เจ้าของร้านอาหารก็เคยคุยแต่บอกอยู่อยุธยาใช่ไหม ค่ะ
นี่ล่าสุดฮะที่ปั๊มน้ำมันที่แกมานอนทุกคืนเนี่ยเรารออยู่เจอนะฮะ ค่ะ
คุณยายเทียมกลับมาแล้วข้าวของเต็มเลยพลุงพลังเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าลองถามคุณยายเทียมว่าตกลงเออยายเป็นมายังไงมาอยู่แถวนี้
นี่นะฮะผู้สื่อข่าวของเราไปถามนะครับคุณยายเทียมบอกชื่อจริงชื่อเทียมใจนะฮะ
คุณยายเทียมใจก่อนหน้านี้เคยทำงานกศธนะ แล้วก็ตอนนั้นกศธก็เปลี่ยนมาเป็น
ยายเทียมบอกว่าตอนที่ทำงานเนี่ยซื้อคอนโดเอาไว้สองที่ที่ปากเกร็ดกับที่รังสิต
แล้วมีผู้หญิงคนนึง เขาบอกเขาเป็นเซลล์ขายตรงสินค้าของแบรนด์เนมจากต่างประเทศ
มาตีสนิทกับยายจนยายไว้เนื้อเชื่อใจผู้หญิงคนนี้ขอยืมเงินยายสองแสนบอกจะเอาไปทำร้านอาหาร
ยายก็ใจอ่อนให้ยืมไปเพราะว่าโอ้โหคุณเขมสอน วันสงกรานต์ก็มารดน้ำดำหัว
มาคอยดูแลเอาอกเอาใจจากยืมสองแสนมายืมต่ออีกสามสี่แสนนะ
ตอนนั้นยายบอกโอ้ไม่มีแล้วยายไม่มีเงินสดแล้ว ก็ให้ยายเนี่ย
เอากรมทันประกันชีวิตของยายไปถอนเบี้ยประกันออกมาคือไปเวียนคืนเลย ค่ะ
ก็ เอาเงินออกมาอีก ยายก็ทีแรกยายบอกยายไม่ให้นะฮะแต่เขาก็แอบไปปลอมลายเซ็น
แล้วเอากรมทันยายเนี่ยไปเวียนคืนได้เงินมาแสนห้า
คอนโดที่รังสิตก็แอบเอาไปขายนะยายก็ให้ทนายจัดการทวงทรัพย์สินคืน
เขารับปากจะโอนให้เดือนละสามพันได้ไม่กี่เดือนเงียบหายไปเลย
ยายบอกว่ายายไม่มีครอบครัวทุกวันนี้ยายก็ไม่อยากไปรบกวนหลาน
นะก็อาศัยนอนตามบ้านเพื่อนก็เกรงใจอีกเลยเอางี้ดีกว่า
ออกมาอยู่อย่างนี้ดีกว่า ค่ำไหนนอนนั่นมืดไหนนอนนั่น โอ้ย
บางวันคนเขาเห็นยายเขาก็เอาเงินให้บ้างเอาของให้กินบ้าง
ยายบอกยายที่ออกไปเดินตามถนนเนี่ยยายไม่ได้ไปออกไปเก็บของเก่านะ
ยายไปเดินเล่น ไม่มีอะไรจะทำคุณเขียนมาสอน
คือคุณยายบอกก็เดินไปให้มันหมดหมดวันไป เนี่ย เห็นใจคุณยายมากเลยอะ
เดินไปให้หมดวันไปเห็นพลุงพลังนี่ไม่ได้เก็บของเก่าอะไรไปขายนะ
คือของของแกเอง ค่ะ ของแกเอง หรือว่าใครให้อะไรมาแกก็เอามา
แล้วเดินให้หมดวันไป อ่าผู้สื่อข่าวเราก็เลยฝากบอกนะครับ
เผื่อมีหน่วยงานไหนหรือว่าหลานคุณยายเทียมอยากจะดูแลช่วยเหลือ
ก็ลองไปดูคุณยายหน่อยเพราะคุณยายบอกโดนโกงเรื่องคอนโดไป
มีทนายจัดการนะ แล้วคนที่โกงไปเขาบอกเขาจะผ่อนให้เดือนละสามพันสาม
แต่หายไปเลย คุณเขียนมาสอนแล้ว คอนโดหลังนึงมันต้องหลักแสนหลักล้านนะ
แต่ก็ขอบคุณพลเมืองดีทุกคนนะที่เห็นแล้วไม่เพิกเฉยแล้วก็พยายามจะช่วยคุณยายนะ
ก็รู้เรื่องของคุณยายเทียมแล้วว่าเป็นแบบนี้นี่เองนะฮะ